ติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับ
แน่นอนครับจากก่อนอันนี้นะครับสมาคมแล้วก็บริษัทไทยลีก
ส่งรายชื่อนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะครับที่จะประสงค์เดินทางเข้ามากลับไทย
เพื่อขึ้นทะเบียนแล้วก็ลงฝึกซ้อมกับสโมสรในไทยลีกหนึ่งถึงสามไปยังกกทล่าสุดครับมีการประชุมกับคณะกรรมการในการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการ
ประเด็นสำคัญก็คือขั้นตอนการนำนักกีฬาแล้วก็เจ้าที่ต่างชาติเข้าประเทศไทย
แล้วก็มีการเสนอแนวทางแข่งขันแบบเปิด
แล้วก็มีการตรวจเชื้อนักกีฬาแล้วก็เจ้าที่ก่อนจะกลับมาแข่งขันด้วย
ในส่วนการนำบุคลากรเข้าประเทศนะครับ
คณะกรรมการได้ชี้แจงว่าสำหรับนักกีฬาหรือว่าผู้สอนต่างชาติ
จะเข้าข่ายเป็นแรงงานฝีมือที่สามารถยื่นขออนุญาตหน่วยงานราชการ
เข้ามายังประเทศได้โดยได้ข้อแนะนำนะครับ
จากทางสมาคมแล้วก็กรกฐส่งรายชื่อไปยังกระทรวงการต่างประเทศ
เพื่อขอหนังสือรับรองการเข้าราชอาณาจักร
ก่อนเข้าสู่กระบวนการในการกักตัวตามระเบียบ
แล้วก็มีการแนะนำให้สมาคมนั้นจัดเตรียมมาตรการในการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
นักกีฬาแล้วก็เจ้าที่ทีมก่อนจะกลับมาแข่งเดือนกันยายน
โดยตรวจเชื้อนะครับหนึ่งเดือนก่อนการแข่งขัน
สำหรับปัจจุบันภาคเอกชนนะครับสามารถรองรับการตรวจเชื้อโควิดแบบกลุ่ม
ที่สามารถตรวจพร้อมกันทีเดียวสิบคนในชุดตรวจเดียวกันได้
ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรได้อีกด้วยครับ